ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นนุ่มลูกเจ้าของร้าน
อีกฝั่งหนึ่งเป็นพนักงานร้านจิ้มจุ่ม

ไม่พอใจกันมีการพูดจาท้าทายปากดีใส่กันนะ
แต่ฝั่งที่เป็นลูกเจ้าของร้านอะ

ป้าแกล้มเลยอะแล้วบาดเจ็บด้วยครับ
ใจเย็น
แจ้งความ

คุณยายก่อน อย่าเพิ่งให้มันหนีนะ
คุณยายหนูขอดูหน่อย
คุณยายโดนตบ โอ้ยล้มลงไป
ที่เห็นล้มลงไปนั่งเนี่ยชื่อว่าคุณสุนีนะครับ
คุณสุนีสิริวัฒนรักษ์อายุห้าสิบเจ็ดปีแต่ในคลิปเนี่ยอาจจะเรียกยายนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นค่ำวันที่ ยี่สิบห้า เมษาที่ผ่านมา
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวท่าน้ำนนฝั่งสารกลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่าครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองนนทบุรีก็ไประงับเหตุก่อน
แล้วก็ให้กู้ภัยนำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลก็คือพี่สุนีคนนั้นแหละ
ผู้สื่อข่าวพอทราบข่าวครับลงพื้นที่พบว่าที่เกิดเหตุมันเป็นสองร้านนะคุณผู้ชม
ร้านเนี่ยติดกันมีแค่แผงเหล็กกั้นเอาไว้ คนที่ก่อเหตุตบป้าสุนีล้มลงไป
เป็นลูกชายเจ้าของร้านอาหารทะเลครับ ลูกชายเจ้าของร้านนี่
ส่วนคนเจ็บก็คือป้าสุนีเป็นลูกจ้างร้านจิ้มจุ่ม
ป้าสุนีเล่าให้ฟังแบบนี้ตอนนั้นเนี่ยป้าเก็บอาหารบนโต๊ะอยู่
เห็นคู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วก็ชูนิ้วกลางให้
อันนี้ที่ป้าสุนีอ้างนะฮะ แถมมาถามป้าว่ามองหน้าทำไม
ป้าก็เอ้ามาถามงี้ได้ไงเลยตอบกลับไปว่าถ้าไม่มองมาจะรู้เหรอว่าเธอมองหน้า
จากนั้นเธอก็กลับเข้าไปทำงานต่อในครัวครับ แต่เรื่องยังไม่จบอะสิ
นี่ป้าเปิดให้ดูนะรอยช้ำนะ ป้าบอกหลังจากเดินกลับเข้าไปทำงานในครัว
คู่กรณีคนนั้นที่เป็นลูกเจ้าของร้านเนี่ยนะเดินตามเข้ามา
แล้วถามว่าเมื่อกี้มึงพูดอะไรนะ แล้วก็ตบป้าไปป้าเนี่ยไป
ชนกับถังน้ำแข็งล้มลงไปกองกับพื้นเลยครับ
ป้าบาดเจ็บเนื้อโตฟกช้ำกระดูกซี่โครงซี่ที่หกก็หักด้วย
ป้าบอกยืนยันเลยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับไปฟังป้าหน่อย
คือความหมายเขามากับลูกเขา คือเราก็ไปเสิร์ฟ
เสิร์ฟของที่โต๊ะสองนอก ครับ เราก็เสิร์ฟเสร็จเราก็เดินกลับ
พอดีเขามาปุ๊บแล้วเขาก็พูดว่าเนี่ยมองหน้าเขาทำไม
อะไรอย่างนี้แล้วเขาหาว่าเราไปพูดบอกว่าให้เขา
แล้วเขาถึงได้เดินมาพูดบอกว่าเมื่อกี้มึงว่าอะไรกู
พอดีเราหันหน้าไปพอดีมันชกแล้วเราก็ล้มเลย
ชกหน้าค่ะ ตรงไหนตรงไหน มามาตรงเนี้ยเรามาแบบเราก็งงเหมือนกัน
หันไปปุ๊บเขาชกเลย ชกหรือตบก็ไม่รู้พอ ชกด้วยไม่ได้ตบด้วย
เราหันไปปุ๊บอะ เข้าหน้าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาชก
หรือว่าเขาตบ เนี่ยป้าสุนีบอกไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
โดนชกหรือโดนตบกันแน่หันมาอีกทีก็ป้าบเข้าไปแล้วนะฮะ
ฟังป้าสุนีไปแล้วไปฟังเจ้าของร้านที่ป้าสุนีเขาทำงานอยู่
เจ้าของร้านเนี่ยบอก เธอเชื่อว่าปมเหตุน่าจะมาจากร้านทั้งสองร้านเนี่ยมันติดกัน
แล้วก็ขายอาหารเมนูแทบไม่ต่างกันเลยคุณผู้ชมฮะ
อาจจะมีการเกิดการอิจฉาที่ร้านเธอลูกค้ามากกว่า
อีกฝั่งก็เลยมาหาเรื่องป้าสุนีครับ อันนี้ฟังความจากฝั่งป้าสุนีกับเจ้าของร้านไปแล้วนะ
มาฟังพ่อของไอ้หนุ่มที่ก่อเหตุครับ เขาชื่อว่านายคุณวัฒน์ทรสูงเนิน
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้เล่าว่าป้าสุนีเนี่ยไปเดินตัดหน้ามอเตอร์ไซค์ลูกชายเขา
ลูกชายก็เลยต้องเบรกกระทันหัน ลูกเขาเกือบเสียหลักล้มอะ
แล้วป้าสุนียังหันไปมองหน้าทีนี้ก็เลย ทะเลาะกันครับด่าทอกันไปกันมา
ตัวคุณคุณวัฒน์เนี่ยบอกว่าลูกชายเขาไม่เคยนะไม่เคยมีความขัดแย้งกับป้าสุนีมาก่อนเลย
แล้วสองร้านก็ไม่เคยมีปัญหากันด้วยส่วนลูกชายเขาที่ไปทำผิดที่ไปตบป้าหรือไปต่อยป้าเนี่ยอะ
ผิดก็ว่ากันไปตามผิดแล้วกัน ซึ่งทางตำรวจสภเมืองนนทบุรีครับ ครับ
รับแจ้งความเอาไว้แล้วโดยจะเรียกมาสอบสวนเพราะว่าผู้เสียหายไม่ประสงค์เจรจายอมความด้วยนะ
ครับเออแหม่ร้านอยู่ติดกันนะครับต้องพึ่งพาอาศัยกัน
เขาใจเราค่อยพูดค่อยจากันนะฮะ